ร้องได้ให้ล้านวันนี้เราอยู่ในยกที่สี่
เวลาใส่สโลงนี่ฟิลเดียวกับสก๊อตแลนด์ไหมคุณครู

แล้วต้องจ่ายสามหมื่นต่อเดือนคุณโอเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย
ถ้ามีงานร้องเพลงหนูก็จะไปร้องตามคาราโอเกะบ้าง
เคยไหมคะคุณโอที่แบบว่าโอ้โห หันหน้าไปทางไหนก็
ไม่สามารถหาสามหมื่นมาจ่ายได้จริงในเดือนนี้เคยเกิดขึ้นไหมคะ?

บางทีก็ต้องให้แม่ไปยืมตามสากรตามกู้แถวบ้านนะคะที่เขามียืมมาก่อน
เพลงและคุณโอ ร้อง
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกไปอยู่กับผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบยกรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการด้วนกันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนเลยนะครับ
เราก็กลับมาพบกันแล้วนะครับแน่นอน
มีนัดกันนะครับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
บนเวทีแห่งนี้นะครับจะเป็นการประชันความแม่นยำในเนื้อเพลงนะครับ
ผ่านเสียงเพลงลูกทุ่งนะครับคุณผู้ชมโดยมีนักสู้นะครับสองคนด้วยกันนะครับขึ้นมาต่อสู้กันบนเวทีแห่งนี้เพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ
ส่วนผู้ที่พลาดพลั้งนะครับเราก็มีเงินทุนปลอบใจกลับบ้านไปไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน
แต่ถ้าทำได้นะครับครบสิบยกร้องถูกทั้งคู่เลยรับไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท
ร้องได้ให้ล้านวันนี้เราอยู่ในยกที่สี่ระหว่างนักสู้สองสมัยจากมุมแดงคุณโอพยาบาลสาวในเรือนจำ
ผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืนพบกับผู้ท้าชิงมุมน้ำเงินน้องเพลงเด็กหญิงชาวมอญผู้มีความมานะ
และกตัญญูจากสังขละบุรีซึ่งร้องจบไปในครั้งที่แล้วตอนนี้ถึงคิวของคุณโอบ้างแล้วครับ

สวัสดีครับ เข้าประจำที่เลย

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทั้งสองท่านเลยนะครับก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะทั้งสองท่านนะครับ
อยู่กันมาถึงยกที่สี่กันแล้วอันนี้มีชื่อเรียกไหมครับน้องเพลงว่าชุดอะไร
เป็นชุดมอนค่ะ ชุดมอน น่ารักมากเลยแล้ววันนี้ไม่ได้ใส่คนเดียวด้วย
ใส่กันมาแบบเป็นกรุ๊ปนะคะทั้งบ้านเลยนะคะด้านล่างนะคะน้องเพลงก็มากับคุณแม่นะคะ
คุณแม่ปินปินนะคะแล้วก็น้องสาวฝาแฝดนะคะที่วาแล้วก็ธิดาแล้วก็คุณครูนะคะ
คุณนับแล้วก็คุณครูปลื้มนะคะสวัสดีค่ะ
ส่วนทางด้านคุณโอแน่นอนจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสุดที่รักของคุณโอคนเดียวนะครับ
คุณแจ็คนั่นเองสามีนะครับสวัสดีครับคุณแจ๊คครับ สวัสดีค่ะ
แม่วันนี้แต่งตัวแบบคุมโทนกันมาด้วยนะคุมโทนกันมาเลยนะสี earth tone กันมาเลย
นี่ถ้าได้ใส่ชุดมอนอย่างน้องเพลงนี้คุณโอก็น่าจะสวยเลยนะฮะ
เพราะว่าดูอย่างคุณนับครูปลื้มทำไมถึงแตกต่างจากของน้องล่ะคะคุณครู
อ๋ออันนี้เป็นชุดมอนแบบผู้ชายครับ แต่ผู้ชายก็ต้องสไตล์นี้เลย
ใช่ครับก็เป็นผ้าถุงเหมือนกันผู้ชายก็ต้องใส่เป็นผ้าถุงด้วย
สโลง อ๋อเป็นสโลงครูยืนโชว์สักนิดนึงได้ไหมฮะ
เวลาใส่สโลงนี่ฟิลเดียวกับสก๊อตแลนด์ไหมคุณครู
คนละ feel ครับคนละ feel คนละ feel เนาะ
ข้าง นอกไม่รู้ เป็นไง ครับข้างในโหวงเหวงมากครับสกอตแลนด์เขาจะสั้นกว่าหน่อย
อันนี้หมายถึงของสกอตแลนด์หรือว่าของครูฮะ

อันนี้ถามเป็นความรู้นะฮะไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร

เวลาใส่สโลงอย่างนี้ แล้วข้างในนี่ มีกางเกงขาสั้นอะไรอีกไหมหรือไม่มีแล้ว อ๋อ
สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ครับแต่สำหรับผมสบาย

สบายสบาย คุณครูคะด้วยความเคารพถ้ามันโล่งขนาดนั้นทำไมคุณครูไม่ปล่อยพื้นที่เช่าล่ะคุณครู

ผู้ชายที่เป็นแบบว่าทางฝั่งนู้นเขาก็ต้องใส่สโลงอย่างนี้ด้วยถ้าเป็นชุดประจำชาติเนาะ

และวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขันกันนะครับรายการของเราก็มีสิ่งดีๆนะครับจะมามอบให้กับทั้งสองท่านก่อนที่จะร้องเพลงกันนะครับเราก็มีแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับขอเชิญคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลครับเชิญครับ

สวัสดีครับพี่นวัฒน์

เขาไม่ได้ ไม่ได้มาแข่งนะ

มีเขาเรียกว่าขวัญถุงเล็กๆน้อยๆอยากจะให้นะฮะทั้งสองท่านเนี่ยจะได้ฮึกเหิม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอถือโอกาสมอบเงินขวัญถุงให้เริ่มต้นไปเลย

ได้รับสิ่งดีกันไปแล้วตอนนี้ก็มาถึงเรื่องราวของการแข่งขันกันนะครับ
วันนี้ก็ทราบอยู่แล้วนะครับยกที่สี่คราวที่แล้วน้องเพลงร้องจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คิด
ต้องรอวันนี้นะครับให้คุณโอร้องจบถึงจะเฉลยกันได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเชิญคุณโอบนเวทีเลยครับเชิญ
พยาบาลสาวในเรือนจำผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน นักสู้ของเราในวันนี้ชีวิตของเธอต้องเข้าและออกเรือนจำเป็นประจำทุกวัน
เพราะเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการปฏิบัติหน้าที่สถานพยาบาลเรือนจำกลางจังหวัดระยอง
ในอดีตค่ะ หนูเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่งจะแต่งงานกันค่ะ
ได้ไปซื้อรถค่ะหนึ่งคันโดยที่หนูเป็นคนกู้คนเดียว
แล้วก็ได้ไปซื้อบ้านบ้านหลังนี้คือหนูจะเป็นผู้กู้หลักและเขาเป็นผู้กู้รอง
แต่งมาได้สองเดือนค่ะวันนั้นแฟนเขาไปคุยเรื่องงาน
เกิดอุบัติเหตุก็คือรถคว่ำอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านที่หมู่บ้านที่หนูซื้อ
แล้วเขาขับรถชนเสาของกรมโยธาแล้วพลิกคว่ำลงในคลอง
มีจดหมายเข้ามาค่ะจากทางธนาคารเรื่องรถกับเรื่องบ้าน
รถเนี่ยค่ะก็คือทำประกันชั้นหนึ่งไว้อยู่แล้วในกรณีที่เสียชีวิตไม่ต้องผ่อนต่อ
แต่พอในความเป็นจริง ทางนิติวิทยาศาสตร์แจ้งว่ามีแอลกอฮอล์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประกันจะไม่จ่ายค่ะ
นอกจากจะมีหนี้สินเรื่องรถที่ต้องชำระประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทแล้วหนี้สินเรื่องบ้านก็ตามเข้ามา
รวมรถกับรวมบ้านตอนนี้ก็ประมาณหกล้านกว่าค่ะรู้สึกชีวิตไม่รู้ว่าจะสู้ได้ขนาดไหนอะค่ะ
มาเอาใจช่วยโอพยาบาลสาวที่พร้อมจะชดใช้หนี้สินในอดีต
และก้าวไปข้างหน้ากับบทเพลงที่เธอตั้งใจเตรียมตัวมาร้องเพื่อสู้บนเวทีแห่งนี้
ตอนเจอกันครั้งแรกเห็นบอกว่ามีหนี้ที่ต้องจ่ายค้างอยู่เท่าไหร่นะคะคุณโอ

เงินเดือนคุณโอที่ทำงานอยู่ในกรมราชธรรมที่ระยอง

แล้วต้องจ่ายสามหมื่นต่อเดือนคุณโอเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย
คือพอแต่ละเดือนนะคะถ้าเงินไม่พออย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ถ้ามีงานร้องครับ
ก็จะไปร้องตามคาราโอเกะ

ต้องบอกก่อนว่าพ่อหนูเป็นคนขับรถพ่วง
เงินเดือนที่พ่อมาก็คือพ่อก็จะได้ไม่เยอะอยู่แล้วค่ะ
พ่อก็จะไปยืมจากเท่าแก่มาก่อน

มาโปะหนี้ตรงค่าใช้จ่ายที่ว่ามันจะต้องใช้ในสามหมื่นนี้

เขาก็บอกว่าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะต้องหาเงินมาใช้ให้เขา

การอยู่รอดโดยการกู้หนี้ยืมสิน
รอบด้านรอบตัวเพื่อให้อยู่ได้

ร้องเพลงงานนอกก็ไม่ใช่ว่าจะได้เงินเยอะ
แต่ว่าการร้องเพลงในเวทีอื่น

คุณโอมาอยู่กับเราสักระยะแล้วน่าจะทราบดี
วันนี้ต้องตั้งใจให้ดีนะคะบนเวทีของเรา
เพราะว่าในทุกคำที่ร้องออกมา

พร้อมค่ะ เป็นกำลังใจให้นะ

คุณโอจะต้องเป็นคนปิดยกที่สี่ในวันนี้

ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรยกที่สี่

มีคนเหงารออยู่เบอร์นี้ของพี่ตั๊กกะแตนค่ะ

ไม่เคยร้องเลยค่ะมีแต่ฟังอย่างเดียว
ตอนนี้มีอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยได้นะครับ
ตัวช่วยครับมีทั้งหมดสามแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณโอและน้องเพลง
และในยกที่สี่นี้คุณโอจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช่นะครับ
โอ้ ไม่ใช้เหรอฮะ

คุณโอค่ะอย่าคิดว่าร้องได้อย่างเดียวนะคะ
ต้องร้องให้ได้จริงนะคะคุณโอ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง มาครับ
กุหลาบบนโต๊ะขอมันตกแต่วันอังคารมัวยุ่งกับงานหรือไงลืมกันจนวันศุกร์เสาร์ไม่
มีดอกไม้ไม่โทรไม่มาดูใจคนเหงา
ได้แต่ส่งยิ้มเซ็งให้กับรูปในกระเป๋า
ปล่อยกันให้เหงา เหงา เดี๋ยวงอนให้ตาย
แอบไปกุ๊กกิ๊กทำตุกติกกับใครอยู่หนอ
สัญญาณหน้าจอหลายวันเฝ้ารอติดต่อไม่ได้
ตำแหน่งที่รักที่พูดจากปากยังรักอยู่ไหม
ห่วงกันบ้างนะที่รักของเธอคิดถึงจะตาย
กุหลาบก็โรยร่วงไปดอกใบรายรอบแจกัน
มีคนเหงาเฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้
โทรมาหน่อยสิ ดีหลายค
ให้สื่อสาร ฝนตก
ในใจน้ำท่วมในตาใครจะห่วงฉัน
อยากรู้ว่าใจเธอนั้นยังเป็นห่วงกันหรือเปล่า
อย่างเงียบให้เหงาเธออย่าปล่อยให้คอยนานนะ
บนโต๊ะทำงานฉันไม่ต้องการกุหลาบช่อเก่า
อยากมีดอกไม้สักช่อใหญ่ๆเติมใจคนเหงา
ไม่อยากส่งยิ้มแห้งให้กับรูปในกระเป๋า
ช่วยโทรกระซิบเบาๆว่าคิดถึงสักครึ่งนาที นี่คือการร้องครั้งแรกใช่ไหมฮะ ร้องครั้งแรกเลยในชีวิต ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับเพลงนี้ โอ้โห ใช่ค่ะ คุณโรดูมั่นใจมากเลย

จะได้พอได้ค่ะ แล้วพอลองแล้วมันได้อย่าง

ถือว่าตัดสินใจขึ้นอยู่บนความเสี่ยงเหมือนกันวันนี้

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันพลาดอะไรขึ้นมา
คุณโอก็ต้องกล้าที่จะยอมรับด้วยนะคุณโอนะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้จบยกสี่กันแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นก็ต้องมาถึงตอนเฉลยกันแล้ว

มาค่ะเพลง ถามน้องเพลงดีกว่า น้องเพลงรู้จักเพลงเมื่อกี้ไหม

ไม่ทั่วท้อง แต่ในที่สุดก็ร้องได้ค่ะร้องได้ในยกที่สี่ค่ะ หายใจไม่ทั่วท้องครับ
สะสมเงินทุนร่วมกันไป สี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทครับ
ก็เรียกได้ว่าโอ้โห ต้องขอชื่นชมภาวะจิตใจของคุณโอนะครับ
เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงมากแม้กระทั่งเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อนเลยนะครับ
แล้วมาร้องเป็นครั้งแรก แล้วเป็นการร้องแข่งขันด้วยนะครับ
ไม่ได้ร้องธรรมดาก็ร้องถูกต้องหมดเลยคุณโอ
ดีใจแทนคุณแจ้งหญิงภรรยานี่เป็นคนที่สมองดีมากนะครับ
ความจำดีมากเลยทีเดียว เขาบอกว่าไม่ค่อยดีครับ
จะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท
เหมือนกันไปหมดเลยหนูเนี่ยเป็นมอนโอเคน้องเป็นมอนคุณแม่เป็นมอนแล้วคุณครู
นับกับคุณครูปลื้มเป็นมอนไหมคะ ค่ะอันนี้เป็นไทยแท้ ค่ะแต่แต่ ไม่ใช่ ไม่ค่ะ ครับ
แล้วดูดีมากนะคะคุณครู ใส่บ่อยไหมครับปกติ ครับเหมือนคนมอญครับ อ๋อใส่บ่อยครับเวลาวันหยุดนะครับก็จะใส่แล้วก็ไปนั่งอยู่สะพานครับ

มีเชื้อชาติอะไรกันบ้าง มีไทยมอนพม่ากะเหลี่ยงลาวค่ะ กะเหลี่ยงลาวและ
อย่างเงี้ยเราเราเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นชนชาติไหนดูที่ยังไงเสื้อผ้าเขาแต่งตัวเหมือนกันไหม เหรอครับ ไม่เหมือนกันค่ะเสื้อเสื้อก็
จะแตกต่างกันแล้วก็ภาษาค่ะ ค่ะ ภาษา แล้วอย่างนี้เพลงพูดได้กี่ภาษาคะในเมื่อเพื่อนแบบเยอะเลยหลาก หลายเชื้อชาติ อ่า อะตอนนี้ได้ไทยแล้วไทยมอญสอง ไทย มอญพม่าได้นิดนึงค่ะ พม่าไหน

กระบานะ งั้นถ้าเราแนะนำตัวเป็นภาษาต่างๆเนี่ยพอได้ไหมอย่างแนะนำตัวเป็นภาษามอญอะพื้นถิ่นของเราเลย

กันแล้วเงินทุนสะสม หกหมื่น บาทอยากจะให้ทางคุณแม่แล้วก็น้องๆเนี่ยให้กำลังใจน้องเพลงหน่อยคุณแม่ปินปินให้กำลังใจลูกหน่อยครับ

คงก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรไหมเพลงนี้ ไม่มี ตัวช่วยนะครับเผื่อลืมนะฮะตอนนี้ยังไม่มีใครใช้เลยนะครับมาถึงยกที่ห้าแล้วในยกนี้น้องเพลงครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่มีค่ะ นี่โอ้ชื่นใจ
โชคดีนะครับเปิดประเดิมยกห้าไปนะครับยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หกหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน ยกที่ห้าเพลง มาครับ

ไปหน่อยนะฮะ ทำเอาใจหายใจคว่ำกันหมดเลย นะ ค่ะ ใช่พี่นึกว่า อุ๊ยเพลงลืมเนื้อหรือเปล่า ไม่ได้ลืมนะฮะ ไม่ลืมค่ะ ศิลปินคนโปรดของเราด้วยนะคุณต่ายอรไทยนะฮะดอกหญ้าในป่าปูนนะครับก็จบไปแล้วนะครับเพลงในยกที่ห้าของน้องเพลงนะครับก็ต้องมารอคุณโอร้องให้จบก่อนนะครับถึงจะเฉลยพร้อมกันนะครับค่ะ
นี้อย่างที่บอกนะครับเงินทุนก็สูงอยู่แต่ถ้าใครพลาดพลั้งในยกนี้เงินทุนปลอบใจเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ค่ะหลังจากที่เราจุดไฟเผาบ้านคุณโอแล้วลงไปดับเรียบร้อยแล้วนะคะในเมื่อไฟมอดแล้วนะคะตรงนั้นไม่มีอะไรแล้วก็ขึ้นมาจุดไฟบนเวทีกันดีกว่าค่ะมาคุณโอ มา ครับ เชิญ ครับ อะน้อง เพลง ให้กำลัง ส่งน้อง เพลง

ทันไรน้องเพลงก็ชิงร้องในยกที่ห้าไปก่อนด้วยสีหน้าที่ไร้ความกังวลในยกนี้คุณโอจะ
ต้องเจอกับเพลงอะไรกลับมาลุยกันต่อในช่วงหน้าครับผม ร้องได้ให้ล้าน โอพยาบาล
สาวในเรือนจำผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน

ที่ห้าแล้วคุณอีกนิดเดียวเองอาจจะได้คนละล้าน
ก็เรียกได้ว่ามีฝีมือทั้งคู่นะครับ

เพราะว่าผ่านมานี้ยังไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลย
อะเรามาเริ่มยกที่ห้ากันต่อเลยนะครับ

เขาเรียกว่าเครื่องกำลังร้อนทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นทีของคุณโอกันบ้าง
อินโทรขึ้นมาแล้วเห็นคุณโอมีรอยยิ้มด้วย แสดงว่าสบายใจได้เพลงนี้ เพลงอะไรคะ ค่ะ ได้ค่ะ ตาต่อตาฟันต่อฟันของคุณแม่คัทริยาค่ะ โอ้อันนี้เป็นเพลงของชั้นครูเลยอยากได้กำลังใจจากคุณแจ็คไหม

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่ห้าเพลง มาครับ
ตาต่อตา ฝันต่อฝัน สู้กันเพราะคุณมาท้าสู้
เคยรักกันหันมาเป็นศัตรูฉันเองยังไม่รู้เหตุผล ทำไมคุณถึงมาหัก
ตัดความรักให้ใจสับสนด้วยเหตุผล อันใด
ตาต่อตาฝันต่อฝัน เลิกกันท้าให้มีแฟนใหม่
ใจฉันตรมระทมหนักเมื่อคนรักกลายเป็นศัตรูไม่รับรู้ความดี

เคยร่วมเรียงเคียงคู่กันมา
เลิกราร้างลงสะบัน
คอยไตรถามตามอ้อนวอนคุณกลับงอนยืนยัน
ไม่ขอคืนดีกันชาตินี้
หรือไปเจอแฟนเป็นเศรษฐี
คงมีเงินแสนผูกพัน
เคียงข้างกัน จึงไม่หัน มาดู
ตาต่อตาฝันต่อฝัน
สู้กันเพราะต้องจำใจสู้
เคยรักกันหันมาเป็นศัตรู
ฉันเองก็อยากดูวันนั้น
หนูว่าใครจะบุญหนัก
ได้คนรักมั่นคงกว่ากัน
มอบเดิมพันกันไป
ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นเพลงแบบช้านะคะ
ร้องไปร้องมาเร็วเหมือนกันนะ เร็วเหมือนกันครับ

เพลงนี้จะไม่ได้เร็วจ๋าค่ะแล้วก็ไม่ใช่ช้าจ๋าค่ะ
จังหวะตอนแรกไปคิดว่ามันเนิบอะ
แต่พอร้องไปร้องมาคำเยอะควบจังหวะเหมือนกันนะ
พลาดลึกเนื้อแป๊บเดียวนี่ไปเลยไปไปไปไป
ร้องกันครบถ้วนทั้งสองท่าน
ถ้าผ่านยกนี้ไปได้อีกนะครับโอ้โห

นักสู้ทั้งสองร้องจบไปด้วยดี

แต่ยังต้องมาลุ้นกันว่าจะถูกต้องครบด้วยหรือไม่
ซึ่งยกนี้ก็เดิมพันด้วยเงินทุนสูงถึงหกหมื่นบาท
ช่วงหน้ามาฟังผลกันครับ

อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน
เป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน
ตาต่อตาฝันต่อฝัน
สู้กันเพราะคุณมาท้าสู้

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องเพลงและคุณโอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท

ร้องได้
ร้องได้ โอ้ย
นักสู้ชิงล้าน โอ้โห สุดยอดจริงๆ

เหนียวฮะ เก่งแน่นลุ้น
บอกได้เลยค่ะว่ายังอยู่นะคะ
ร้องได้ในยกที่ห้าแบบนี้ค่ะ

หกหมื่นบาท
ครับคู่นี้นี่มาถึงยกที่ห้าและกำลังไปที่ยกที่หก
โดยที่ยังไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลยด้วย
ในยกหน้านี่ลุ้นกันไส้ติ่งปูดเลยนะคะ
ฟาดกันน่ะไม่รู้ล่ะเงินตรงนี้จะเป็นของใคร
นะฮะคราวหน้าพลาดไม่ได้ครับคุณผู้ชม
มาดูซิว่าทั้งน้องเพลงแล้วก็คุณโอนี้จะไปได้ถึงยกที่สิบหรือไม่
ในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวี
ช่อง๓๒แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
เป็นรายการที่เข้มข้นไม่แพ้กันค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
คุณพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยังเกาะอยู่บนเส้นทางชิงล้านกันอย่างเหนียวแน่น
ครั้งหน้านักสู้ทั้งสองคนจะก้าวเข้าสู่ยกที่หก
ซึ่งมีมูลค่าถึงแปดหมื่นบาท
อีกไม่กี่เพลงเท่านั้นจะได้แตะเงินล้าน
ขอบอกก่อนเลยครับครั้งหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
น้องเพลงคะอีกไม่กี่เพลงเราก็ถึงเงินแสนกันแล้วนะคะ
เราจะต้องสู้ให้ได้นะคะ ค่ะเราจะไป
ให้ถึงเงินล้านกันเลยค่ะ สู้ ครูอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นเพลงอยู่ตรงนั้นแต่ครูอยู่ตรงนี้ ครูอยู่ตรงนั้นเพลงอยู่ตรงนี้ แล้วเป๊กกี้อยู่ตรงไหนคะ คุณโอ นี่
เรียนอะไรเกี่ยวกับทางจิตเวททางอะไรคุณโอ
หลักสูตรพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชค่ะ
คุณโอเวลาสามีเรามีพิรุษเราก็ดูออกได้ง่ายเลยสิ
นั่งแล้วเอามือจับอย่างนี้ยังไงฮะหมายความว่ายังไงฮะ
ต้องมีอะไรที่เก็บไว้แล้วก็ ไม่บอกเราค่ะ อื ม

อย่างเป๊กเหรอคะ คือหาหมอเถอะค่ะ จริงจังแค่ไหน จริงใจไหม
พอหรือเปล่า เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝ
น้องเพลงและคุณโอ ร้อง ได้เพลง
เดียวครับ โอ้ย ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับ กด subscribe และกดกระดิ่ง
การแจ้งเตือนก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน